เป็นเกมที่แข่งกันไปในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ

เรียกนะครับทั้งสโมสรการท่าเรือ
แล้วก็ตัวแทนจากการไฟฟ้านครหลวง
เข้ามาหารือถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมที่
ท่าเรือเล่นกับโปรลิสเทโรในบ้านแล้วเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง จนถึงนาที แปดสิบแปด
จากนั้นไฟสนามที่แพสเตดียมเนี่ยดับลงไปแล้วก็พยายามมีการแก้ไขกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยเกินเวลาตามกฎหกสิบนาทีไฟก็ยังไม่มานะครับ
หลังการประชุมเนี่ยพลตำรวจโทอำนวยนิมโนประธานคณะพิจารณาโทษก็บอกว่า
หลังจากที่ได้รับฟังจากทุกฝ่ายสาเหตุก็เนื่องมาจากไฟสนามดับ
มันเกิดขึ้นจากความชำรุดของสนามแพสเตดียม
เพราะว่าการไฟฟ้ายังคงจ่ายไฟได้ตามปกติไม่ใช่เหตุสุดวิสัย
นี่คือการประเมินที่ออกมานะครับจากข้อมูลทั้งสองด้าน
แล้วก็เป็นหน้าที่ของสโมสรที่ต้องดูแลรับผิดชอบระบบไฟฟ้าเอง
ก็เป็นไปตามระเบียบครับที่ระบุไว้ชัดเจนว่า
หากไฟสนามดับเกินหกสิบนาทีหรือว่าขัดข้องมากกว่าสามครั้ง
ไม่สามารถแก้ไขได้ทันเวลา
สโมสรเจ้าบ้านจะถูกปรับแพ้แล้วก็ถูกปรับ ห้าหมื่น บาท
แล้วก็ต้องจ่ายเงินให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันตามจริง
แล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้กับทีมเยือนตามจริงไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ก็ส่งผลให้ทางคณะพิจารณาโทษมีมติปรับการท่าเรือ
ให้แพ้โปรลิสเทโรไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อสอง
พร้อมต้องปรับเงินตามที่บอกไปข้างต้นล่ะครับ
ส่วนเรื่องของหลีกหญิงครับบุคลากรนักกีฬาในการจัดการแข่งขันทั้งหมด
ก็เดินทางไปตรวจโควิดสิบเก้าให้สอดคล้องกับนโยบายของทางสบค.
แล้วก็การตรวจหาเชื้อนะครับก็ประกอบไปด้วยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ประจำจังหวัด สิบห้า แห่งทั่วประเทศที่ดูแลการแข่งขัน
ซึ่งแน่นอนจะเริ่มต้นที่รอบคัดเลือกก่อน
ในฟุตบอลไทยวีเมนส์ลีกแบ่งเป็นสี่กลุ่ม

ความเคลื่อนไหวของวอเล็กบอลลีกกันบ้างครับ ก็เบื้องต้นกำหนด
เวลาแข่งขันฤดูการ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมา
แน่นอนแล้วครับสัปดาห์แรกเดือนธันวาคมนี้ก็แข่งเฉพาะ
เสาร์กับอาทิตย์ไม่มีกลางสัปดาห์ส่วนเงินสนับสนุน กับเงิน
รางวัลนะครับในระดูการที่จะถึงนี้อาจจะน้อยเนื่องจากว่า
ไม่มีผู้สนับสนุนหลักซึ่งการเตรียมทีมลงแข่งขันหาก
โมสรไหนมีความพร้อมก็สามารถเรียกนักกีฬาที่ซ้อมกับ
ทีมชาติไปฝึกกับสโมสรได้ทันทีในเดือนตุลาคมขณะที่
เรื่องของการถ่ายเท่าสดก็คงจะไม่ใช่ทางทรูวิชั่นสมาคมก็
ทำการถ่ายทอดนะครับทางออนไลน์หากว่าไม่มีผู้ชม
เข้ามาถ่ายทอดทางทีวีก็ต้องหาวิธีการแก้ไขกัน